คุณอุ้มลักษณะนะคะอยู่บ้านก็แซ่บได้แซ่บสู้โควิดกันไปเลยค่ะ

เขาทำอะไรกันบ้างนะคะคุณอุ้มลักษณะคนนี้ค่ะ

ช่วงนี้ต้องอยู่บ้านที่เชียงใหม่ก็ผุดไอเดียนอนอาบแดดมันซะเลยนะคะ
บอกได้เลยว่าถึงจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วแต่หุ่นบอกเลยนะคะว่าเป๊ะจริง
นอกจากนี้ค่ะยังมีสาวบีน้ำทิพย์ด้วยนะจ๊ะ
ที่ลุกขึ้นมาโชว์สเต็ปแดนสุดแซ่บยามว่างแบบนี้ค่ะ
โหคอแทบหลุด โอ้โห โอ้โห นะคะ
คุณผู้ชมค่ะเรียกยอดไลค์รัวไปเลยนะคะ
ปิดท้ายกันสักหน่อยค่ะกับลูกทุ่งสาวกระแตอาสยามกันนะคะ
เรียกว่าสมกับเป็นตัวแม่สายแดนจริง
ลุกขึ้นมาแบบเต้นสะบัดสะบัดแบบนี้ด้วยสเต็ปแดนนะคะ
แฝงความเซ็กซี่ที่สำคัญมีประโยชน์นะจ๊ะเห็นไหม
ทำงานบ้านวิบวับวิบวับเลย

ชอบจังเลยผู้หญิงที่ชอบทำงานบ้าน
มีเบรกแดนถูบ้านด้วยชอบชอบ